เรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

แล้วก็มีประเด็นหลายประเด็นที่ฟังแล้วต้องตกใจ
เออนะคะก็ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ
ว่าคุณจักรินผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย

ใช่นะคะซึ่งคุณหมอปลายเนี่ยช่วงนี้คือฮอตมาก

แล้วก็คุณหมอปลายก็เคยพูดเองว่าท่านยมหรือท้าเวสุวรรณเนี่ย
จะมาคอยกระซิบบอกคำทำนายต่างกับเธอ

แล้วปรากฏว่าที่เธอเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้
มันมีหลายเรื่องเลยที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมือง
เหตุอุบัติภัยไฟไหม้โรงงานเครื่องบินตกที่ต่างประเทศ

หรือแม้แต่ในแวดวงบันเทิงที่หมอปลายเคยทายเอาไว้ว่า

ผลไม้สีแดงอย่างแตงโมจะขายดีมาก

จะมีดาราวัยเบนเจอร์เพศเสียชีวิตสิ้นเดือนมีนาคมค่ะ
ก็คือข่าวของคุณบีมประพังกรไง

เอกวัยรุ่นชื่อดังเสียชีวิตกระทันหัน

หมอปลายบอกด้วยว่าวงการบันเทิงปีนี้ยังไม่ได้พักนะ

จะมีข่าวช็อกอีกหนึ่งถึงสองรอบ
เกี่ยวกับคู่รักดาราที่อาจจะทะเลาะกัน

เป็นข่าวดังช่วงก่อนเดือนพฤษภาคม

ต้องรอดูนะอันนี้นะคะหมอปลายบอกไว้
ส่วนกระแสที่หมอปลายไปออกรายการแล้ว
มีการเล่านิทานเรื่องนางฟ้าตกน้ำ
มีคนโยงใยว่าเกี่ยวกับคุณแตงโมนิดา
ที่ถูกทำร้ายจนพัดตกน้ำเสียชีวิตนั้น
หมอปลายบอกว่าอันนี้ไม่ขอแสดงความเห็นเพิ่มเติมแล้วค่ะ

เอาเอาเท่าที่ตอนนี้ได้นะคะ
เอาเท่าที่ตอนนี้ได้ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณ

ก็จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็เรื่องของฝนฟ้าทำให้มีอุบัติเหตุ
น่าจะเหลืออีกประมาณหนึ่งถึงสองรอบค่ะ
เพราะมาแล้วประมาณสองรอบใช่ไหม

นิทาอะไรเหรอพูดอะไรออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่ก็รู้แบบเวลาเวลาท่านมา
ท่านก็จะบอกบอกบอกบอกเสร็จแล้วก็ไป

แต่ก็เราก็ขอจบมันไว้ตรงนั้นดีกว่า

ค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนพอสมควร
หนูแค่แบบองค์ลงเฉยอะไรอย่างนี้
เขาคงไม่เห็นหนูเป็นประเด็นหรอกนะคะ
ใช่แต่ก็ไม่ได้ไปชี้เป้า ยังค่ะปกติค่ะใช่
ทีนี้พอทำนายถึงวงการบันเทิงไปแล้วค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปเจาะลึกเรื่องปากท้อง
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องโควิดการเมืองมาด้วย
รวมทั้งสงครามในต่างประเทศตอนนี้นะคะ
หันมาโฟกัสที่ปากท้องดีกว่า
เพราะว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะไม่หยุดเท่านี้
โอ้โหอันนี้ก็น่าจะเรื่องใหญ่อยู่
ส่วนการเมืองใครจะขึ้นใครจะลงอย่าไปสนใจมาก
เพราะรับรองว่าปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงแน่ค่ะ

จ้ะ ใช่มีอีกตามนั้นตามนิทานเลย ค่ะก็ตามนั้นเลย
ฉีดวัคซีนครบแล้วทุกอย่างโอเคแล้ว

ค่ะพุ่งแต่ว่าเราก็ต้องชินกับมัน

พอจะแนะนำบอกแฟนไทยรัฐทีวีหน่อยได้ไหมคะ

คือตอนนี้ไม่ต้องสนหรอกค่ะว่าใครอยู่หรือใครจะไม่อยู่
แต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนมีงานทำ
มีเงินมีรายได้มีเงินรายเดือนจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างก่อน

ยังไงเรื่องเศรษฐกิจสำคัญปากท้องสำคัญ
เมื่อกี้พูดตรงอย่างนะคือแบบว่าเออ

อันนี้สำคัญนะคะ